สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เรากำลังรอคณะรัฐมนตรีชุดใหม่
ครมคณะรัฐมนตรีชุดใหม่จะมีความรู้ความสามารถเก่งกาจยังไง
เดี๋ยวค่อยดูกัน แต่ว่าสิ่งที่นายกรัฐมนตรี
จะต้องกำชับเป็นพิเศษ อาจจะใช้ในช่วงเวลาที่เรียกว่าปฐมนิเทศ
พูดคุยกันแต่เบื้องต้น คือต้องเข้าไปควบคุมกำกับ
การทุจริตในแวดวงข้าราชการของแต่ละกระทรวง เอาให้อยู่ครับ
เพราะระยะหลังการทุจริตในภาคราชการ
มันเกิดขึ้นเยอะมาก ช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมา
แม้กระทั่ง อยู่ในช่วงรัฐบาลคอสช ไม่มีนักการเมืองเกี่ยวเลยนะครับ
มีแต่คอสช แต่ว่า ตัวเลขที่เปิดเผยออกมาเรื่องการทุจริตแต่ละเรื่อง
มีแต่เรื่อง ประชาชนสะเทือนใจทั้งนั้นนะครับ
ทุจริตเงินทอนวัดอย่างนี้ อ้าวตอนนี้ก็ อยู่ในคุกรอคำพิพากษาตัดสินอยู่ก็เยอะ
ถัดมา ทุจริตโกงเงินคนจนของกระทรวงพัฒนาสังคม
ที่เป็นข่าวใหญ่ เมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมาจำได้ใช่ไหมครับ
โกงเงินคนจน ทุจริต โกงเงินทุนการศึกษาเด็ก
นั่นของกระทรวงศึกษาธิการ
และที่ กำลังเป็นข่าวอยู่ตอนนี้ ทุจริต เงินค่าอาหารกลางวัน
ของเด็กอนุบาลถึงชั้นประถม มันเป็นไปได้ยังไงครับ
เรื่องแบบนี้เป็นไปได้ยังไง โครงการอาหารกลางวันเนี่ย
เขาคิดขึ้นมาว่าเออ ลูกหลานที่พ่อแม่ยากจน
โภชนาการ บางทีไปโรงเรียนก็ไม่มีเงิน
กินข้าวกลางวัน ฉะนั้นรัฐเขาก็จัดเงินเป็น
งบประมาณสนับสนุน ให้เด็กได้มีโครงการอาหารกลางวัน
ฟรี เงินก็ไม่มากหรอกครับใส่เข้าไปหัวละยี่สิบบาท
แต่ว่ายี่สิบบาทถ้าไม่ทุจริตไม่โกงกันเนี่ย
กินได้ครับ กินได้อิ่มเลยล่ะ
คุณค่าทางอาหารมีโปรตรงโปรตีนได้เลยยี่สิบบาทเนี่ย
แต่ว่ามันเกิดเพราะว่ามีการทุจริตกัน
นี่วันนี้ก็มีหัวข่าว ว่าท่านรัฐมนตรีมหาดไทย
ได้สั่งสุ่มตรวจอาหารกลางวันนักเรียนแล้ว สุ่มตรวจ อาหาร กลางวันนักเรียน
ให้ปริมาณน้อยร้ายคุณภาพมธหนึ่งสั่งเอาผิด
เลิกสัญญา ถามว่ากระทรวงมหาดไทยมาเกี่ยวอะไรล่ะครับ
อ้าวก็สถานศึกษาหลายแห่งขึ้นอยู่กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ขึ้นอยู่กับกระทรวงมหาดไทย
ฉะนั้น รัฐมนตรีก็ ร้อนใจเรื่องนี้ก่อน
แต่ว่าส่วนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับ สำนักงานสพฐ คณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ฉะนั้นส่วนหนึ่ง อยู่กับมหาดไทยส่วนหนึ่ง อยู่กับ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น
ก็คอยดูนะครับว่าเรื่องนี้จะไปกันถึงไหนยังไง
เพราะอย่างที่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ข่าวมันมาทางไหนครับ มีคนไปเห็นผู้ปกครองไปโพสต์
และเมื่อกี้ที่คุณสืบสกุลเกริ่นไปเนี่ย
เกือบครึ่งหนึ่งเงินหายไป
ฉะนั้นเด็กก็มีปัญหาว่าได้กินในสิ่งที่คุณภาพ
และคุณค่าทางอาหารไม่เพียงพอไม่มีโปรตีน
ต้มไก่ใส่ฟักมีแต่ฟักไม่มีไก่
หรือที่เขาเรียกกันว่ามีแต่วิญญาณไก่เศษ
กินก็ไม่อิ่ม อย่างนี้เนี่ย ทำขึ้นมาทำไมครับ
โครงการอาหารกลางวัน เพราะทำอย่างนี้ทำให้เด็ก
ขาดคุณภาพอาหาร ขาดโปรตีน มีปัญหาต่อสมอง
เด็กที่กำลังอยู่ในวัยเติบโตเนี่ย ต้องได้อาหารที่มีคุณภาพพอสมควร
คุณภาพนี่ไม่ได้หมายถึงของแพงนะครับ
ของถูกเนี่ย ก็มีโปรตีนมีคุณค่าทางอาหารได้
ปัญหาก็คือว่า ทำไมเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้น

เมื่อโรงเรียนได้รับ งบประมาณมาลายหัวละเท่าไหร่เท่าไหร่
แต่ก่อนนี้เริ่มต้นใหม่โรงเรียนก็ไปจ้าง พ่อครัวแม่ครัว มาทำอาหาร
ครูก็ช่วยกันไปจับจ่ายใช้สอยวัตถุดิบมาเองทำกันเอง
แต่มาตอนหลังมันเกิดอะไรขึ้นครับมันเกิดระบบประมูลครับ
มันเกิดระบบประมูล ผอไม่อยากจะไปยุ่งเองก็เรียกแม่ค้าเข้ามา
ใครสนใจจะมาทำอาหารกลางวันให้เด็กจำนวนเท่านั้นเท่านี้คน
งบประมาณมีเท่านี้เอายี่สิบคูณเข้าไป แล้วก็ให้ ให้พ่อค้าแม่ค้าขายข้าวแกงทั้งหลายเนี่ยมาทำอาหาร
พอเกิดระบบประมูล มันก็วนกลับไปสู่วงจรอุบาท
ก็คือมีการวิ่งเต้นเส้นสายกัน พ่อค้าก็กันเงินส่วนหนึ่ง เอาไว้ให้ผู้บริหาร
เพื่อจะให้ตัวเองประมูลได้ เขาเรียกว่าเงินทอน
ฉะนั้นพอมีเงินทอน เงินเม็ดเงินที่เหลือเนี่ย ก็ต้องไปเบียดบังเอาเม็ดเงินที่เหลือ
ไปซื้อวัตถุดิบไปทำโน่นทำนี่เงินก็ถูกเบียดบังไปด้วย
ในที่สุด เด็กก็ไม่ได้ปริมาณและคุณภาพอาหารอย่างที่ควรจะเป็น
เพราะมีระบบประมูล มีระบบเงินทอน มีระบบคอร์รัปชันเกิดขึ้น
ในโครงการอาหารกลางวันเด็ก มันก็เป็นอย่างนี้ครับ
แล้วจะทำยังไง จะแก้กันยังไงล่ะเนี่ย
ตอนนี้เท่าที่เป็นเนี่ยเป็นหลายอย่างหลายแห่ง
จริงอยู่ครับที่เป็นเป็นจำนวนน้อยไม่เถียงหรอก
แต่ว่าในจำนวนน้อยเหล่านั้นเนี่ยทำยังไงที่จะแก้ไขได้
ที่จริงถ้าย้อนกลับไปดูวิวัฒนาการของการแก้ไขเนี่ย
แต่ก่อนเริ่มต้นว่ามีผู้อำนวยการโรงเรียน
คนเดียวเป็นคนรับผิดชอบ ตอนหลังก็เอาใหม่
ไปเอาอำนาจไว้กับผู้อำนวยการคนเดียว
ไม่มีการตรวจสอบไม่มีการถวงดุล
ฉะนั้นก็ให้มีคณะกรรมการขึ้นมา คณะกรรมการขึ้นมา
จังหวัดก็ตั้งคนเข้ามาเข้ามาเกี่ยวข้องคณะกรรมการ
ประกอบไปด้วยคนนั้นคนนี้เพื่อมาดำเนินการจัดการประมูล
มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียครับ รูปแบบคณะกรรมการเนี่ย
ถ้าตรวจสอบกันจริงช่วยกันดูเนี่ย ใครไม่ก็ไม่มีกล้าทุจริตหรอก
เพราะมีระบบกรรมการดูอยู่อันนี้เป็นข้อดี
แต่ข้อเสียก็คือว่า พอมีระบบคณะกรรมการขึ้นมา
เงินทอนมันก็แพงขึ้นถ้าคณะกรรมการทั้งคณะเอาด้วย
ตัวหารก็มากขึ้น เงินที่จะไปเบียดบัง
เอามาจากค่าอาหารก็ต้องมากขึ้นแต่ก่อนจ่ายผอคนเดียว
นี่ต้องจ่ายตั้งหลายคน แล้วจะเอาเงินมาจากไหน
ก็ไปเอาเงินที่จะไปจับจ่ายใช้สอยเป็นวัตถุดิบมาทำอาหารให้เด็กนั่นแหละ
อันนี้ก็ โกงกันในรูปแบบคณะกรรมการ หยิบเรื่องนี้มาเพื่อให้เห็นว่า
นี่เป็นเรื่องที่ เลวร้ายมาก มีเรื่องอย่างอื่นให้โกงตั้งเยอะแยะครับ
ประเทศไทยเนี่ย ท่านไปดูเหลียวซ้ายแลขวาดูเถอะ
รอบตัวท่านที่เป็นข้าราชการมีเรื่องให้โกงเยอะ
โกงอย่างอื่นเถอะ อย่ามาโกงเงินค่าอาหารกลางวันเด็ก
สงสารเด็กเด็กเขาไม่รู้อิโนอิเน่อะไรด้วย
ทำไมต้องมารับเวรรับกรรมจาก ข้าราชการขี้โกงพวกนี้
ฉะนั้นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีสั่งการลงมาน่ะดีแล้ว
แต่ว่าสั่งลงมาแล้วมันจะได้ผลไหมล่ะครับ เขาจะเอาด้วยไหมล่ะครับ
เขาจะทำตามไหมล่ะครับ ท่านผู้ว่า นายกองค์การบริหารส่วนตำบล
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ที่เข้ามาเกี่ยวข้องพลุงพลังกันทั้งหลายเนี่ย
ลงโทษให้เด็ดขาดให้เห็นสิครับ เอาอย่างเงินทอนกองโกงพระสิครับ
ไม่ใช่ว่าพอมีเรื่องขึ้นมาแล้วตั้งกรรมการสอบสอบกันชาติไหนก็
ก็ยังไม่มีผลออกมาไอ้คนโกงมันถึงไม่กลัวล่ะครับ
จับติดคุกอย่างเดียวเลยครับ ติดคุกไว้ก่อน แล้วค่อยว่ากันทีหลัง
นั่นแหละ ถึงจะเข็ดหลาบกัน วันนี้ก็ หยิบเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้กันตอนเที่ยงหน่อยครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ นะครับเป็นเรื่องที่น่าสลดหดหู่เหมือนกันนะอาจารย์เนาะ
งแม้กระทั่งเงินอาหารกลางวันเด็กถ้ามีการโกงจริงเดี๋ยวเด็กก็โหโตอย่างมีคุณภาพ
ก็นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละไปโกงอย่างอื่นเถอะ
ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ เรื่องนี้ก็สะเทือนสังคม และก็สะเทือนหน่วยงานให้ตรวจสอบเรื่องของการทุจริตนะครับ ค่ะ